แล้วช่วงเย็นเนี่ยจะมีนะครับการฝึกซ้อมแบบปิดนะครับ

เพราะว่ามันเป็นช่วงโปรแกรมสำคัญเหลือเวลาไม่มากแล้ว
แล้วก็สื่อมวลชนเนี่ยก็จะไม่ให้เก็บภาพเลย
ก็หวังว่าจะไม่มีภาพหลุดเหมือนเกมเจอเวียดนาม
อยู่ที่โรงแรมต้องไปดูว่าโรงแรมแถวนั้นมีความตรงไหนที่เป็นตึกสูงบ้างนะครับ
ส่วนพรุ่งนี้เนี่ยจะมีนักเตะจากเชียงรายที่เสร็จภารกิจนะครับ

ก็จะเดินทางมารายงานตัวอีกสามคน

แล้วก็เพิ่งจะลงเตะเกมลีกนัดล่าสุดเมื่อวานนี้เองนะครับ
อากิรานิชิโนหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับ

กองกลางจากคอนซาโดเลซัปโปโลนะครับ
อีกหนึ่งผู้เล่นที่อยู่ในเจลีกนะครับ
ถอนตัวออกจากทัพช้างศึกได้นะครับ
ในชุดที่เตรียมเปิดบ้านเจอกับทีมชาติคองโก

กลางวัย ยี่สิบหก ปีได้รับบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อนะครับ

ก่อนเกมที่ต้นสังกัดบุกไปแพ้กัมบาโอซาก้าศูนย์ต่อ

ซึ่งจากการประสานงานกับสโมสรและพูดคุยกับ

ทั้งนี้ในส่วนของผู้เล่นที่จะเรียกเข้ามาแทนนะครับ
และจะปรึกษาหาลือกับทีมสตาร์ฟโค้ชก่อน

ก็เน้นย้ำนะครับว่าถึงแม้ไม่มีเจชนะทิพย
แต่ว่าเราก็ต้องลุ้นเชียร์กันต่อนะครับ
เริ่มจากการอุ่นเครื่องก่อนครับวันที่สิบตุลาคม

เข้าสัญญาณวิเคราะห์เกมกัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

จากนั้นนะครับก็ไปติดตาม สิบห้า ตุลาคมนะครับ
ในช่วงเวลาสิบแปดนาทีสามสิบนาทีเริ่มเข้าสัญญาณ
แล้วก็ถ่ายทอดในเวลาหนึ่งทุ่มเหมือนกัน

กันที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
ย้ำนะครับสองช่องทางดูสดได้ทั้งสองเกม
แล้วก็ดูสดทางออนไลน์ได้ทั้งสองนัด